คุณผู้ชมครับ จะพาไปดูวินาทีชีวิตของเด็กน้อยอายุขวบเศษคนหนึ่ง
ค่ะนะฮะน้องเนี่ยเป็นมะเร็งนะครับเป็นมะเร็งที่จอประสาทตาต้องทำคีโมตลอด
แต่ทีนี้ท่อที่ต่อหัวใจเนี่ยหลุดฮะอืม
ทำให้เลือดไหลไม่หยุดทางครอบครัวก็ต้องพาขึ้นรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ย
เพื่อที่จะช่วยเปิดทางพาเด็กไปให้ถึงโรงพยาบาลรามาธิบดี
เดี๋ยวลองไปดูช่วงเวลาที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะครับ
ต้องทำคีโมตลอด แต่ขณะเกิดเหตุนั้นท่อที่ต่อจากหัวใจเนี่ยหลุดมีเลือดไหลไม่หยุดเลยนะครับต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็ มาโดยรถยนต์ ของครอบครัวเนี่ยกำลังผ่านแยกแครายมุ่งหน้าแยกเทิดดำริไปยังโรงพยาบาลรามาธิบดีทีนี้การจราจร หนาแน่นติดขัดมาก ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุจสร้อยผ่านศูนย์วิทยุของ
บอกว่าถ้า รถฉุกเฉินประสานกับทางจราจร
แล้วมีรถตำรวจนำแบบนี้เนี่ยก็คงจะทำให้ผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลเร็วขึ้น
ก็ขอชื่นชมตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริด้วยนะครับ
เคลื่อนที่เร็วประจำจุดในคลิปเหตุการณ์ครั้งนี้
มีดาบตำรวจฤทธิรงมุกดาดาบตำรวจสุธินอินทโชธ
แล้วก็ตำรวจอีกหลายนายนะครับที่ช่วยกัน ไปเจอรถยนต์ของผู้ป่วยที่แยกเทิดดำริ
แล้วก็นำทางผ่านมาทางสถานีรถไฟสามเศษถนนสวรรคโลกถนนพระรามหก
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลรามาธิบดีใช้เวลาแค่ไม่ถึงสิบนาที
สภาพของเด็กก็มีเลือดไหลไม่หยุดเลยนะครับ
ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริก็มาช่วยไว้ได้ทันนะฮะ หลายครั้งหลายหนเราก็จะได้ยินข่าวแบบนี้นะครับ
ช่วยคนท้องแก่ใกล้คลอด ใช่ ไปโรงพยาบาลก็เยอะ
บางทีไม่ถึงไม่ทันก็ต้องทำคลอดให้ซึ่งได้รับการฝึกฝนมาอย่างเชี่ยวชาญกันทุกนายเลย